ต้องบอกว่าอะไรจะโหดร้ายกันขนาดนี้
นะชายหนุ่มวัยสิบแปดปีเนี่ย
ถูกกลุ่มคู่อริยกพวกมาหาถึงบ้าน

เขาก็วิ่งนะวิ่งหนีกันไปไล่ชกต่อยกันไป
สุดท้ายถูกแทงสวนเนี่ยเป็นสิบแผลเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดหนึ่งในผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้วนะครับมีของกลางด้วยเป็น
มีดพับนะฮะมีดพับหนึ่งเล่มนะครับทุกผู้ชมครับ
บัง ปล่อยให้น้องมันอย่าลุม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือตอนนั้นสพฉลองได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทะเลาะวิวาส
กันแล้วมีคนเจ็บสาหัสนะฮะในซอยพัฒนาซอยแปดอำเภอเมืองจังหวัด

ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่านายนคริน อายุสิบแปดปี นอนจมกอง
เลือดอยู่ที่บ้านแล้วก็ถูกแทงเป็นสิบแผลนะฮะนี่ครับสุดท้าย
ก็เสียชีวิตนะครับ ถูกแทงเข้าไปที่ใต้ราวนมขวาด้วยนี่แผ่น
หลังนะครับโอ้โหดูแต่ละแผล นี่ฮะคือตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย ค่ะ
นักครินเขาไม่รู้สึกตัวแล้ว เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัว
ใจนะครับแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่อาการหนักมากสุดท้าย
เสียชีวิตนะครับ โอ้โหนี่ฮะคือยายของเขาเนี่ยบอกว่าก่อนเกิด
เหตุ มีคนชื่อน็อตนะเป็นผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงชื่อกวาง อีกคน
นึงเนี่ยชื่อบังนะ พร้อมกับคนอื่นอีกรวมแล้วห้าคนเนี่ยทั้ง
หมดเป็นเพื่อนของหลานชายหมดเลยเป็นเพื่อนของนักครินหมดเลยเข้า
ออกที่บ้านอยู่บ่อยยายบอก เมื่อวานเนี่ยก่อนเกิดเหตุมาถึงเนี่ย
พวกเนี้ยมาถึงมาที่บ้านบุกเข้าไปถึงห้องนอนหลานชาย แล้วมี
ปากเสียงทะเลาะกันก่อนจะมีการรุมชกต่อยกัน แล้วหลานชายเนี่ย
ก็วิ่งหลบหนีออกไปนะ คือพวกนี้เหมือนกับวิ่งออกไปก่อนด้วยแล้ว
หลานชายเนี่ยวิ่งไล่ตามไปด้วยห่างจากบ้านเนี่ยไปสักห้าเมตรแล้วไป
ต่อยกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่คนชื่อน็อต จะเอามีดเนี่ยมาจ้วง
แทงหลานชายแล้วก็หลบหนีไป ส่วนตัวของนครินคนเจ็บเนี่ยถูกแทง
นะครับวิ่งกลับเข้ามาที่บ้าน แล้วมาล้มฟุบอยู่ที่เตียงนอนจม
กองเลือดนะฮะ นี่มีดนะฮะที่ก่อเหตุคือมันล้มฟุบอยู่ที่บ้าน
เนี่ย ทางบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานะฮะพยายามช่วยกันแล้วนะ
ครับแต่ช่วยไม่ทันเสียชีวิตนะครับ ได้ยินเสียงสักพักได้ยินเสียงปังปังปังเราก็เข้าไปในบ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกสลาวุฒิชูประสิทธิ์ภูมิกับการสพฉลองบอก
ว่าหลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทำให้ทราบว่ากลุ่ม
วัยรุ่นที่มาก่อเหตุมากันห้าคนนะครับขี่จักรยานยนต์มา
สองคันรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วหนึ่งในนั้นคือนายบุญยพัฒน์เพชร
ชรัฐหรือว่าในน็อตอายุยี่สิบ ก็ตามที่ยายบอกเลยว่าในน็อต
เนี่ยเป็นคนเอามีดแทงหลาน ช่วงตีสามที่ผ่านมาในน็อตมามอบ
ตัวแล้วนะครับก่อเหตุเอาไว้ค่ำเมื่อวานนี้ตีสามที่ผ่านมามามอบ
ตัวพร้อมกับมีดพับหนึ่งเล่มนะมาที่สพวิชิตสพวิชิตก็ส่งตัวมา
ที่สพฉลองเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีนะฮะพนักงาน
สอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติออกขออนุมัติ
สารออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดนะครับทั้งหมดมีรวม
คนข้อหาก็คือบุกรุกนะแล้วก็มีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้
อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของอาวุธมีดด้วยนะครับ
สาเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าฝ่ายผู้ต้องหากับฝ่ายผู้ตายเนี่ยเขา
มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะเดี๋ยวกำลังเร่งติดตามตัวอีก
คนมาดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วช่วงค่ำที่ผ่านมา
ที่บ้านแม่ของผู้ตาย มีพิธีประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ครับ นี่ฮะเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องชาวบ้านก็มาร่วมพิธีกัน ญาติของ
ผู้ตายเขาก็เปิดเผยคลิปวีดีโอที่กู้ชีพเนี่ยกำลังปั๊ม
หัวใจช่วยชีวิตนักคารินด้วยค่ะที่ยายบอกถูกแทงแล้วก็วิ่ง
หนีกลับมาที่บ้านเนี่ย มาจมกองเลือดอยู่ตรงนี้นะครับ แม่เนี่ยบอก
สงสารลูกมาก ไม่รู้ว่าตอนนั้นลูกชายจะเจ็บจะทรมาน
ขนาดไหนอยากฝากบอกไปถึงผู้ก่อเหตุว่าเขาไม่ได้ฆ่า
แค่ลูกนะแต่เขาฆ่าคนเป็นแม่ทั้งเป็นไปด้วย
ช็อกค่ะมันกระทันหัน ใจสลายหมดแล้วลูกกำลังมีอนาคต
ค่ะ เขา กำลังเริ่มเรียนต่อต้องทำงานตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงอะ สงสารลูกอะ
ที่แทง ไม่รู้ว่าน้องเจ็บไหม หนูไม่รู้

ขอร้อง มามอบตัวอย่างเดียวเลยอะ
หนูช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้แล้วอะ หนูช่วยตอนเขาตายกันไปแล้วอะ
เริ่มพิรุณพิเลนแล้วเริ่มด่าเริ่มเหลี่ยมกันแล้ว
น็อตขึ้นเสียงและหันว่าต่อยกันมาตัวตัวเลย
ไอ้นั่นเขาก็วิ่งไปใส่ใส่พี่ผม
เรื่องอะไรไม่รู้ไม่รู้ผิดเรื่องอะไรผมก็ไม่
เข้าใจของเขาแต่น้อยกับฮางเขาก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วก็เป็นแบบนั้นนิสัยทั้งคู่ทำทำร้ายฮาง ไอ้สามคนเป็นเพื่อนของเขาเขาจะมาทำร้ายผมทีนึงแต่ผม เข้ามาด้วยกัน อีกสามคนใคร เข้ามาด้วยกัน
แทงแบบโดนแทงไปแล้วไงโดนแทงไปหลายรู เห็นแบบนอนนิ่งแทงเงียบๆเห็น ตอนที่กระหน่ำแทงเลยเหรอคะ
ของผู้ตายเนี่ยไปฝังที่กูโบ
ใกล้กับหาดมิตรภาพนะครับตอนสิบโมงเช้านะฮะ ค่ะ
โอ้โหแล้วผู้ต้องหาอายุยี่สิบคนตายอายุสิบแปด
คือถ้าน้องใจร้อนแล้วก็หาทางออกกันไม่ได้เนี่ย
เรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้น้องได้ใช้ชีวิต

ใช่ค่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
มันมีแต่ความสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายจริง